แบนเพิ่มนะครับอีกทั้งหมดสามเดือน
ก่อนอันนี้โดนแบนไปแล้ว เก้าสิบ วัน ต่ออีก สี่สิบห้า วัน
แล้วสามเดือนนี้เขาก็มีเรื่องราวของการที่จะตรวจสอบ
โดยเฉพาะการโดนแบนเพิ่มนั้นมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็น
ไปเดินทางไปช่วยทางผู้สมัครท่านหนึ่ง

มีโทษแบนให้กับคุณระวีนั้นเพิ่มอีกเก้าสิบวัน
หรือว่าสามเดือนก็มีผลทันที
ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ
ก็คือเมื่อวานแล้วก็มีการปรับเงินอีกประมาณแสนกว่าบาทนะครับ

คุณระวีนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการของสมาคมฟุตบอล

คือเขาบอกว่าห้ามยุ่งเกี่ยวทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ
โดยเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
แล้วก็ถูกแบนเพิ่มอีก สี่สิบห้า วันเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคม
แต่ว่าไม่มีการระบุข้อกล่าวหาที่แน่ชัด

จะเกี่ยวข้องกับการเลือกเจ้าภาพฟุตบอลโลก
ในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ที่รัสเซียและกาต้า
ชนะการโหวตท่ามกลางเสียงคอรหาครับ